บึงการนะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถรับส่งนักเรียน

เป็นรถรับส่งนักเรียนมีนักเรียนอยู่ในรถสามคนด้วยกันนะคะ
แล้วรถเนี่ยไปลื่นน้ำยางกับขี้ยางพาราค่ะ
แล้วสุดท้ายมันเสียหลักแหกโค้งพลิกตะแคงคว่ำเลย
เด็กได้รับบาดเจ็บหนึ่งในสามบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะตำรวจสภ.บึงกาฬได้รับแจ้งเหตุมาว่า
มีอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนลื่นถลายน้ำยางพารา
แล้วก็ไปพลิกคว่ำที่ทางโค้งถนนสายโคกกล่อง
ในบ้านโนนไซทองอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ

ก็รีบลงพื้นที่ไปพร้อมกับหน่วยกู้ภัยร่วมใจบึงการ
ไปเจอรถตู้คันนี้นี่ดูสภาพสิคะ
ตกอยู่ที่ไหลทางชนรั้วชาวบ้านแล้วก็กอกล้วยเสียหายหมดเลย
หน้ารถก็กระจกแตกอย่างที่เห็นค่ะ
ส่วนกระจกหน้าต่างด้านขวาแตกละเอียดทุกบานนะคะ
ผู้บาดเจ็บนักเรียนสามรายเนี่ยถูกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลบึงกาฬเป็นการด่วนแล้วค่ะ
นายทิพพวันหอมทุมวัยสามสิบเก้าปีคนขับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ
เขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
เขาเนี่ยขับรถไปรับนักเรียนที่หมู่บ้านทางขึ้นหินสามวานมาสามคน
กำลังจะไปรับนักเรียนเพิ่ม ที่บ้านโคกล่องอีก สิบสอง คน เพื่อจะไปส่งโรงเรียนมัธยมบึงการ
ทีนี้จังหวะระหว่างทางค่ะมันเป็นทางโค้งเขาเห็นแล้วแหละว่ามันมีน้ำยางที่รถบรรทุกขี้ยางทำตกหล่นอยู่
เขาก็พยายามจะชะลอรถแล้วก็เอาลองฟังเขาเล่าเลยแล้วกันค่ะ
เขาบอกเขาเห็นแล้วนะคะว่ามีน้ำยางไหลมา
เขาก็พยายามชะลอรถแล้วก็พยายามจะเบี่ยงออกอีกเลนนึง
แต่ปรากฏว่ามีพลิกอัพสวนมาเขาก็เลยต้องเบี่ยงกลับมาที่เลนเดิม
แล้วรถมันก็เลยลื่นถลายน้ำยางจนเสียหลักหมุนควบคุมรถไม่ได้ค่ะ
รถก็เลยพลิกคว่ำตะแคงขวาถลายไปกับถนนชนรั้วชาวบ้านจนได้รับความเสียหาย
แล้วก็ตกลงไปข้างทางท้ายรถก็เนี่ยไปชนอาจติดอยู่กับกอกล้วยแบบนี้นะคะ
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ
เธอก็ขี่มาจะพาลูกชายไปส่งที่โรงเรียนอนุบาลบึงการวิจิตอำนวยสิน
ถึงจุดเกิดเหตุเธอเห็นมีอุบัติเหตุอยู่ด้านหน้าก็เลยชะลอรถ
ชะลอรถเสร็จเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์สองล้อเนอะ
พอชะลอแล้วไปเจอน้ำยางอีกรถก็เลยลื่นถลายเหมือนกันค่ะ
ฉลบล้มจนได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วก็ใต้ศอกแขนด้านขวา
เพราะดีนะคะลูกชายเธอที่ซ้อนมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะ
หลังเกิดเหตุนายบัวพันธ์วงจันทร์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลโคกล่อง
นำรถมาฉีดน้ำล้างน้ำยางออกจากถนนทันที
เพื่อให้รถที่สัญจรไปมาได้ค่ะ
ส่วนเรื่องความปลอดภัยกับรถแล้วก็ชาวบ้าน
แล้วก็รถนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปเที่ยวชมหินสามวานตลอดช่วงวันหยุดยาวนี้

เพราะว่าก็ลงมาเคลียร์พื้นที่กันเรียบร้อยแล้ว
ยังไงขับรถขับราระวังกันด้วย
คนที่ต้องบรรทุกของต่างอันนี้ขอเตือนจริงนะ
คุณต้องตรวจสอบของที่คุณบรรทุกไว้ให้ดี
อย่าให้มันรั่วอย่าให้มันไหลอย่าให้มันหล่น

ผ้าใบคลุมไว้แล้วก็มัดไว้ให้แน่นหนา
ไม่ให้ของมันตกลงมาเดี๋ยวจะเกิด อุบัติเหตุ นะคะ ใช่ ค่ะ